อีกเรื่องหนึ่งที่คุณอริยาอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดความเห็น
ใช่ค่ะเมื่อกี้จากถ้ำแล้วใช่ไหมคราวนี้มาสายแคมปิ้งบ้างคุณผู้ชมอยากรู้
คุณผู้ชมที่สายแคมปิ้งไปกางเต็นต์แล้วก็ปิ้งย่างหมูกระทะ
รู้สึกยังไงถ้านะถ้า
ครับ ถ้ากรมอุทยานเขาออกกฎมาว่าห้ามปิ้งย่างหมูกระทะเวลา ไปกางเต็นท์แบบนี้ ใช่ค่ะอ่าฮะ เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะฮะ เพราะกรมอุทยานเขาบอกได้รับแจ้งเรื่อง ร้องเรียนมานักต่อนักเกี่ยวกับ การปิ้งย่างภายในอุท อืม ค่ะ
คือหลายคนเนี่ยมาเสพอรรถรสในการแคมปิ้งแล้วก็อยากจะยกครัวมาทำอาหารกันกับครอบครัวให้มีความสุข

เตา กระทะ หมูเนื้อ ก็มาเตา เออเออผัก
ผักแล้วก็มาปิ้งมาย่างควันขมงโฉงเฉงแบบนี้
แต่ทีนี้มันไปรบกวนบางคนที่เขาอยากได้อรรถรสกลิ่นอายของธรรมชาติ
เออแต่ว่าต้องมาได้กลิ่นควันจากหมูกระทะ
คือเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางด้านคุณดำรัฐโพประสิทธิ์ผอสำนักอุทยานแห่งชาติ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ย
คือเขาก็บอกว่าผลจากเรื่องนี้จริงมันมีอยู่ไม่กี่เรื่อง

คือเต็นต์ข้างสมมุติเขาไม่ได้ปิ้งย่างหมูกระทะด้วย

สองสองสมมุติถ้าเกิดว่าช้างป่ามันได้กลิ่นหมูกระทะ
มันออกมาเอามันมาทำลายข้าวของ
มันมีผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สิน

มันก็เข้ามาในพื้นที่มันก็อันตรายทั้งสิ้น

แม้จะบอกแล้วเตือนแล้วแต่พอเก็บเต็นต์กลับไปเนี่ย

ทีนี้พอสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ของกระทรวงทรัพย์ก็เลยเปิดเผยมาบอกว่า
หรือจะต้องมีแนวทางในการที่จะงดกิจกรรมดังกล่าวในเร็วนี้
มี สาม แนวทางรองรับคือ
จัดพื้นที่สำหรับปรุงอาหารแล้วก็ให้รับประทานอาหาร

ใช่นักท่องเที่ยวจะปรุงอาหารต้องอยู่ในบริเวณนี้ที่กำหนดเอาไว้
ปิ้งจะย่างอยู่แค่ตรงนี้อย่าไปอยู่ที่หน้าเต็นต์ของตัวเอง

กับสองเตรียมร้านสวัสดิการ
เอาไว้บริการนักท่องเที่ยวให้เพียงพอเลย
ไม่ต้องทำเองมาซื้อสิมาซื้อมีบริการขาย
ใช่สามหากอุทยานไหนไม่มีความพร้อมก็จะให้เอกชนมาเช่า
เพื่อเปิดบริการแก่ประชาชนแต่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของอุทยานแห่งชาตินะครับ
และอาจจะให้มีการทานอาหารเป็นเวลาเช่น สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา

ไม่มีการปิ้งย่างไม่มีการทำกิจกรรมควันขมงโฉงเฉง
ทำลายบรรยากาศของการท่องเที่ยวของผู้อื่นด้วย
แล้วก็มีคนถามว่าเอาท่านถ้าไม่ให้ต้มอะไรเลยเนี่ย
เผื่อคนไปตอนเช้าอยากจะต้มน้ำร้อน

ท่านบอกอันนี้ยังพอจะได้อยู่

แต่ถ้าปิ้งย่างทอดไข่ ผัด กะเพรา ผัด กะเพรา
ไม่ไหวแล้วก็บอกว่าถ้าคิดดูว่าถ้า
เต็นต์ แล้วก็เป็นแบบนี้สักครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นแบบนี้

คุณคิดว่าจะอยู่กันได้ไหม ควันขโมงโฉงเฉงไปหมด
กลิ่นจะตลบอบอวนจริงเหมือนกับมาร้านหมูกระทะค่ะคุณผู้ชม
มันไม่ใช่กลายเป็นพื้นที่ธรรมชาติแล้วนะ
ใช่ค่ะทีนี้พอแค่มีแนวคิดแบบนี้นะ
ดิฉันว่าแล้วว่ามันจะต้องมีดราม่า
จะต้องมีเสียงสะท้อนมาเลยค่ะคุณผู้ชม
มีเสียงสะท้อนจากนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้ง
เดี๋ยวไปดูคนนี้หน่อยเป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้ง
คุณชวิสาน่วมเจิมบอกว่า
เอ้ยการแคมปิ้งการปิ้งย่างหมูกระทะมันคู่กันนะ

ใช่คือถ้าเกิดว่ามากางเต็นท์แต่ไม่มีปิ้งย่างหมูกระทะ
ขาดเธอเหมือนขาดใจอะค่ะเหมือนกับขาดอะไรไปสักอย่าง

ใช่แล้วก็เห็นด้วยนะที่ต้องแก้ปัญหาเพื่อลดผลกระทบ
กับนักท่องเที่ยวที่เขาต้องการพักผ่อน
ต้องการดื่มดำบรรยากาศจริงแต่ว่าเจอกันครึ่งทางได้ไหม
ของทางกรมอุทยานครึ่งหนึ่งของนักท่องเที่ยวครึ่งหนึ่ง
ก็เลยถามไงว่าเอาทำยังไงเขาก็เลยบอกว่า
แนวคิดไอเดียที่บอกว่าให้ทำอาหารหกโมงเย็นถึงสามทุ่ม
อันนี้น่าจะดีแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเวลาพักผ่อนไปอันนี้เขายัง
รับได้ เออ แล้วก็เรื่องขยะเนี่ยคือจริงๆน่ะเขาบอกว่าทางอุทยานแห่งชาติเนี่ยนะสามารถบริหารจัดการได้ดีอยู่แล้ว ใช่ในมุมของนักท่องเที่ยว ครับ เหรอฮะ
เขาบอกว่าไอ้กลิ่นอาหารว่าจะไปดึงดูดช้างจะไปดึงดูดสัตว์ป่า
อันนี้ ต้องพิจารณากันแล้วแต่พื้นที่อุทยาน

คือบางพื้นที่เป็นป่าบางพื้นที่ก็เป็นทะเลอะไร
ก็ต้องพิจารณาเป็นบางพื้นที่ไป
อันนี้ความคิดเห็นของคนที่เป็นนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งใช่ไหม
แต่ถามว่าบางคนเขาก็อยากมาชมพระอาทิตย์ตก

แทนเต็นต์นะคุณ แล้ว อุทยาน ก็ต้องมา เก็บหนักมาก ใช่ก็ ถึงบอกเต็มไปหมด

ใช่ค่ะ ทีนี้เรื่องนี้จะยังไงนี่รออ่านความคิดเห็นคุณผู้ชมอยู่นะคะ ครับ
เพราะว่าทางด้านผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติ

อย่างคุณกริจสยามคงสตรีเนี่ยบอกว่าใจเย็นกันก่อน
เพราะอะไรรู้ไหมเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นแค่แนวคิดเป็นไอเดียเท่านั้นเอง
ยังไม่ได้มีคำสั่งออกมาแบบเด็ดขาดชัดเจน
เพราะว่าตอนนี้พอมันมีข่าวออกไปไงคุณสืบสกุล
นักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งนี่คือเต้นรัวเลยค่ะ

สรุปมันเป็นแค่แนวคิดเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมนี่
แล้วนี่ผู้สื่อข่าวของเรานะลงพื้นที่ไปสำรวจ

ส่วนใหญ่เขาจะเอาอุปกรณ์พวกปิ้งย่างหมูกระทะไปด้วยค่ะ

จริงมันก็มีร้านค้าที่เขาขายเลยไงคุณ
จำได้ไหมที่เขามีบริการมีเตาหมูกระทะมีผักมีหมูอะไรให้เสร็จสับ
ให้มาปิ้งย่างที่ตรงหน้าเต็นต์ได้เลย
แต่พวกแคมปิ้งมันก็นี่แหละนะเวลาอากาศเย็นอากาศหนาว
แต่ว่าต้องทำให้ลงตัว ดิฉันหาคำตอบที่คุณสืบสกุลบอกได้แล้วไงว่าถ้าเกิดว่าเป็นเวลาหกโมงถึง
สามทุ่มแล้วคุณบอกว่าจัดโซนนิ่งด้วยมันก็จะไม่ไปบดบังสายตา
คนที่เขามาดูพระอาทิตย์ตกดินหรือเปล่า เออเราอยากสูดกลิ่นทะเลเราไม่ต้องมาสูดกลิ่นหมูกระทะได้ไหมเออ
อันนี้ต้องรอรอรัฐมนตรีลูกท็อป
คุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ย
น่าจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้
เพราะว่าอันนี้กำลังเป็นกระแสอยู่เลย